ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเจอกับเรื่องราวดีแน่นอน
พาไปไหว้พระนี่ เสริมสิริมงคลรับปีใหม่ปีหมู
ที่นี่น้องใบตองจังหวัดกระบี
วัดนี่ใหญ่โตมโหลานแล้วก็เป็นวัดในสไตล์อินเดียด้วยนะครับ ว้าว
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนเยอะมาก เยอะมากจริง
นี่ครับที่จังหวัดกระบีนะครับหลังจากเขาดาวน์ปีใหม่กันเสร็จแล้ว
นี่ก็ที่จังหวัดกระบีก็ขึ้นชื่อในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
แน่นอนก็ไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างประชาชนมากมายแหละครับ
เขาก็มาที่นี่กันด้วยนั่นก็คือวัดมหาธาตุวชิระมงคล
หรือว่าวัดบางโทงตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ
ก็เป็นวัดที่ใครหลายคนนั้นพูดถึงความสวยงามนะ
ที่สำคัญภายในวัดยังมีพระมหาธาตุเจดีสูงเก้าสิบห้าเมตร
ตั้งตรงานเด่นเป็นสง่า นี่แล้วเขาบอกว่าเป็นพระมหาธาตุเจดีที่สูงที่สุดในภาคใต้ เนี่ยค่ะ
น้องใบตอง โอ้โหน่าจะสูงที่สุดและใหญ่มากด้วย
คือมันเป็นแบบจำลองจากพุทธคยาประเทศอินเดีย
ก็เลยทำให้วัดแห่งนี้มีความสวยงามในสไตล์ของอินเดียอินเตอร์เดียเนี่ย ผสมอยู่นะครับ
นอกจากภายนอกจะสวยแล้วนะครับภายในก็ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามครับ
ไม่แพ้ด้านนอกเลยทีเดียวนี่ภายในสถานที่แห่งนี้นะครับ
ก็ยังได้บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
ก็ทำให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวพากันไปกราบไหว้พระบรมศาลีริกฐาตุ
ขอพรปีใหม่เสริมสิริมงคลกันอย่างเนื่องแน่น
เขาว่ากันว่าวันหนึ่งนะมากันเป็นหมื่นเยอะมาก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่พลาดไม่ได้หากมาเที่ยวที่จังหวัดกระบีอย่าลืมนะครับ
ไปกราบไหว้ขอพรพระบรมศาลีริกฐาตุกันที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล
ตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีกันด้วยนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้เราก็ต้องฝากเตือนกันไว้ก่อน
เพราะภาพนี้เป็นภาพในช่วงปีใหม่ ถูกต้องค่ะ
ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ
เรื่องของพายุปลาบึกใช่ไหมใช่ค่ะ
แต่ว่ากระบี่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ก็ยังได้รับผลกระทบอยู่
ถูกต้องนะคะจริงอย่างที่บอกว่าภาคใต้เนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยเนี่ยเยอะมากนะคะ
มีวัดวาอารามมีทั้งภูเขาทะเลนะคะ
แล้วตอนนี้พอเกิดภัยพิบัติหลายคนอาจจะกลัวอยากจะไม่กล้าไปเที่ยวนะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหมดช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมยังสามารถไปเที่ยวกันได้อยู่นะคะ
เราก็ยังคงสนับสนุนให้เที่ยวในเมืองไทยกันไปชมความสวยงามกัน
คือถ้าหลังพายุผ่านไปแล้วมันจะเป็นไฮซีซั่น
บอกว่าฟ้าหลังฝนมันจะสดใสเสมอนะคะ
สู้ ถูกต้องเดี๋ยวไปเที่ยวกันใช่ค่ะ หน้าร้อนแล้ว